เรื่องของคนที่ปรับวิถีชีวิตแล้วยังสู้ไหวอยู่นะครับ
เพราะว่ามีนักดนตรีท่านหนึ่งเป็นนักดนตรีพ่อลูกอ่อน
มีลูกสาวสองคนแล้วก็มีแม่ที่ต้องดูแล
มีภรรยาที่ต้องดูแลแต่ทีนี้ช่วงโควิด สิบเก้า
ก็ต้องตกงานแหละครับเพราะว่าร้านอาหารก็ปิดใช่ไหมฮะ
สถานบันเทิงก็ปิดเขาก็ไปร้องเพลงที่ไหนไม่ได้
แต่ทีนี้เขายังคงใช้ความสามารถของเขา
ในการเปิดหมวกร้องเพลงออนไลน์

บัญชีไว้ตรงนี้เลยนะครับ นี่คือคุณอนิรุทธทองลีหรือว่ารีดเสืออีสานนะฮะเป็นชาวบ้านหมู่ สิบห้า ตำบลโนนทองอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น เปิดเผยเรื่องราวที่ต้องสู้ชีวิตในช่วงวิกฤต
ตรงนี้บอกว่าทีมข่าวเราก็สอบถามเขาผ่านทางวีดีโอคอร์นะพูดคุยกับพี่เขา
บอกว่าเขาพิการแขนขามาตั้งแต่กำเนิด
แล้วก็ประกอบอาชีพนะครับคือแขนขารีบนะ
แขนขาลีบคือไม่ได้พิการแบบขาขาดแขนขาดนะ
แต่ว่าเพียงแค่แขนขาลีบมาตั้งแต่กำเนิดนะครับ
แล้วก็ประกอบอาชีพเปิดร้านอาหารเล็กอยู่ในพื้นที่อำเภอภูเวียง

โดยเจ้าของเจ้าของที่เห็นใจอนุญาตให้เขามาเปิดร้านได้

แต่ว่าหลังจากที่เกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า

เพราะว่ามีการสั่งให้ปิดร้านอาหารและก็สถานบันเทิง
ทำให้เขาตกงานไม่มีงานไม่มีเงินในการเลี้ยงดูครอบครัวนะครับ
เมื่อรัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
เขาก็ไปลงนะแต่ว่าเขายังไม่ได้รับ
ตอนนี้ขึ้นว่ารอการตรวจสอบอยู่
ทีนี้แหละครับเงินที่เก็บมาก็เริ่มหมด
ก็จำใจต้องนำทรัพย์สินบางส่วนไปจำนำหาเงินมาเลี้ยงดูทั้งครอบครัว
คือครอบครัวเขามีสี่ชีวิตที่ต้องดูแล
คือแม่วัยหกสิบเจ็ดปีภรรยาที่ไม่ได้ทำงาน
เพราะภรรยาต้องดูแลลูกสาวสองคน
ลูกสาวคนโตวัยหกขวบก็เป็นออทิสติกนะครับ
แล้วก็คนเล็กยังตัวเล็กอยู่เลยยังอายุน้อยอยู่เลยคือแปดเดือน
คุณพี่อนุรุษเขาก็ตัดสินใจเปิดหมวกออนไลน์ครับ
ทั้งที่ใจเขาบอกว่าไม่อยากจะรบกวนใคร
เพราะคิดว่าทุกคนก็เดือดร้อนเหมือนกันหมด

ในเมื่อมองไปเห็นลูกน้อยวัยแปดเดือนลูกคนเล็กเนี่ย
โอ้โหทำให้เขารู้สึกเลือดของความเป็นพ่อ
มันต้องลุกขึ้นสู้ทุกวิถีทาง
คิดเสมอนะครับว่าจะไม่ยอมให้ลูกอดเป็นอันขาดนะครับ
ก็เลยตัดสินใจเอาความสามารถที่มีแหละครับ
ไม่ได้ขอเงินใครกินเปล่าเปรี้ยนะ
เอาความสามารถในการร้องเพลงเล่นกีต้าได้
ก็เลยมาเปิดหมวกออนไลน์ไลฟ์สดร้องเพลง

อยากฟังเพลงอะไรผ่านออนไลน์มาขอได้เลยนะครับ
แต่ว่าถ้าท่านอยากให้ทิพย์ให้ทิพย์ผมได้
ตามบัญชีของธนาคารที่ขึ้นไว้หน้าจอนะครับ
หลังจากเรื่องราวของพี่อนุรุษถูกเผยแพร่ออกไป
ก็มีคนเข้าไปฟังเพลงพี่เขาเยอะนะ ใช่
ชื่นชมเขาเยอะแล้วก็ได้มอบทิพย์ให้เขาเยอะ

ส่วนเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดขอนแก่นพมจังหวัด
ก็นำสิ่งของเครื่องใช้ของจำเป็นสำหรับเด็ก
แล้วก็ของใช้จำเป็นให้กับครอบครัวของพี่อนิรุธ
แล้วก็ครอบครัวเองก็ได้กล่าวขอบคุณทุกคนที่ให้การช่วยเหลือ
แล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนให้กับครอบครัวเขาในครั้งนี้นะฮะ

ช่วงนี้ร้านปิดกันไปหมดเลยค่ะ